ทีมข่าวของเราได้เห็นนะคะว่าแม่น้ำยมนั้น
แห้งแรงแห้งขอดแล้วก็แห้งต่อเนื่องมาสามเดือนแล้ว
ก็เลยไปตรวจสอบป่าต้นน้ำของแม่น้ำยมนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ากลายเป็นภูเขาหัวโล้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการยึดผืนป่าคืนมา

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ปีนี้รู้สึกจะหนักกว่าทุกปีนะฮะน้ำน้ำ
น้ำยมก็แห้งทุกทุกสายนะแม่น้ำทุกสายตอนนี้ก็แห้งหมดนะฮะ
สาเหตุก็เกิดจากพื้นที่ป่าที่มันลดลงอย่างอย่างรุนแรงเนี่ย
พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่เติ๊กแม่ถาง
อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นับพันไร่
เหลือเพียงแต่ซากต่อสั่งข้าวโพดและผืนดินที่มีแต่เศษหิน
หลังขาดต้นไม้ใหญ่ชะลอการชะล้างของหน้าดิน
สี่ตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางนะครับ
ก็พบว่าจุดนี้เองนะครับมีการตัดไม้ทำลายป่า
แล้วก็มีการบุกรุกพื้นที่ทำการเกษตร
โดยเฉพาะการปลูกข้าวโพดนะครับมากที่สุด

และจุดนี้เองนะครับถือเป็นต้นน้ำสำคัญ
ที่จะไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำแม่ถาง
ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ
และน้ำในอ่างก็จะไหลรวมกับลำน้ำสาขาต่างๆ

ถือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ในอดีตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ยี่สิบเจ็ด แห่ง

รวมแล้วมีพื้นที่มากกว่า สี่แสนไร่
แต่หลังถูกบุกรุกมาอย่างต่อเนื่อง

ซึ่งถือเป็นลำน้ำสำคัญของรุ่มน้ำยม
ล่าสุดเหลือพื้นที่ที่ยังคงสภาพป่าเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ไร่
เพื่อรักษาป่าต้นน้ำของลุ่มน้ำยม

ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ฉบับที่ หกสิบสี่ ฉบับที่ หกสิบหก ทับ สองพัน
และแผนแม่บทการแก้ไขปัญหา
การทำลายทรัพยากรป่าไม้

และการบริหารการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
ทยอยทวงคืนพื้นที่ป่า
ล่าสุดตรวจยึดมาแล้ว ห้าร้อยสามสิบเก้า ไร่
และอยู่ระหว่างตรวจสอบอีกกว่าพันไร่

ทำให้การบุกรุกป่าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
หารายได้เลี้ยงปากท้องมีมากขึ้นตามไปด้วย
และเริ่มมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ปี
พันห้าร้อยสี่สิบห้า เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ขาดที่ทำกิน
เนื่องจากพื้นที่กว่าร้อยละแปดสิบเป็นพื้นที่ภูเขา

แต่การดูแลป้องกันการบุกรุกกลับทำได้ไม่ทั่วถึง
เพราะเจ้าหน้าที่ สิบ คนหรือ หนึ่ง หน่วย
ต้องดูแลพื้นที่ถึงหนึ่งแสนไร่
แต่ถ้าเจอเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนิน
คดีตามกฎหมายแบบ อย่างเด็ดขาดมาตลอดนะ

ของหน่วยเนี่ย มัน มันมันกว้างนะครับ

เจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ตรวจตาไม่ทั่วถึง
ที่ผ่านมาก็จะใช้วิธีการ เดินเท้าบ้าง
เข้าไปอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดมันก็ บุกรุกอย่างเงี้ย
แต่ผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่า

สภาพพื้นที่ป่าภาพรวมของจังหวัด

มีพื้นที่ป่ารวมแล้วมากกว่า สาม ล้านไร่
และเพื่อลดปัญหาการบุกลุกป่า
ภาครัฐได้ทยอยพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
ขอคืนพื้นที่ป่าสงวนที่บุกรุกมาหลังปี สองพัน

และจัดสรรการใช้ประโยชน์พื้นที่
เป็นป่าอนุรักษ์และป่าเศรษฐกิจ
ให้ชาวบ้านปลูกไม้เศรษฐกิจหารายได้
ซึ่งเป็นทางออกที่รัฐเชื่อว่า
จะทำให้คนอยู่ร่วมกับป่าต้นน้ำได้อย่างยั่งยืน
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน